เหตุการณ์นี้ก็สุดระทึกเหมือนกันเพราะว่ากู้ภัยเนี่ยเขาตามไล่จับเจ้าจงอางยักษ์
แต่ไม่ได้บุกเล้าไก่เลยนะคะมันบุกเข้าไปในคอกวัวเลยค่ะ
นี่ครับ นี่ครับ ลากออกมาแล้ว ยาวเราสี่เมตร
เติบครับตัวนี้เติบครับ นอนนิ่งๆงูนอนนิ่งๆอย่าชนงู
อย่านอนนิ่งๆงูนอนนิ่งๆอย่าชนงู โอ้ยคุณคะ มันเหิมเกริม
มันไม่เข้าเล้าแล้ว มันเข้าคอก มันใหญ่ค่ะคุณ มัน โอ้โห
เจ้าหน้าที่กู้ชีพเทศบาลตะบนทุ่งใสอำเภอศรีชนจังหวัดนครศรีธรรมราช
ได้รับแจ้งมาว่ามีคนขอความช่วยเหลือเหตุงูจงอางขนาดใหญ่บุกไปในคอกวัวค่ะ
มาจับทีค่ะเอาไปปล่อยป่าหน่อยเกรงว่า
จะถูกจงอางกัดตายเจ้าวัวต่างที่อยู่ในคอกอะนะ
พอไปถึงที่เกิดเหตุนะคะก็คือตรงนี้เป็นคอกวัวนะอยู่บ้านเลขที่ หนึ่งหนึ่งหกทับหนึ่ง
หมู่แปดตำบลทุ่งใสอำเภอศรีชนจังหวัดนครศรีธรรมราช
ไปพบกับคุณเรืองยศแก้วทิพย์มนตรีอายุเจ็ดสิบสองปีเจ้าของบ้านนี่แหละ
เขาเป็นคนแจ้งว่างูจงอางเนี่ยมันเลื้อยเข้าไปซ่อนอยู่ในกระสอบอาหารวัว
ในคอกวัวเลยค่ะเจ้าหน้าที่มาถึงก็ใช้บ่วงแบบนี้ค่ะ
พยายามที่จะคล้องจับหัวงูจงอ่างแต่ก็ต้องทำด้วยความระมัดระวังแบบนี้คุณเห็นไหม
เนื่องจากว่างูจงอางเนี่ยมันตัวใหญ่ ยาวดุร้ายคุณดู
นี่น้องใบตองถ้าคุณไม่บอกว่าเป็นจงอางผมคิดว่างูเหลือม

ใช่แล้วคุณมันดุร้ายเพราะมันพยายามแว้งกัดเจ้าหน้าที่นะ

เขาขึ้นกระโดดขึ้นกำแพงไปเลยอะ

สามารถคล้องหัวงูจงอางจับออกมาได้สำเร็จ
เพราะงูจงอางตัวนี้มีความยาวถึง

จริงแล้วมันตัวใหญ่นะ โดย เฉพาะตัวที่มันเป็นงูเจ้าที่ที่เขาเรียกอะที่เขาเรียกบองหลาก็ตัวใหญ่จริงๆ นะคะ เออ จริง อ่าเออ
ก็ทางใต้จะเจองูจงอางแบบนี้ค่อนข้างเยอะใช่ไหมล่ะ
ก็ไปสอบถามเจ้าของบ้านเขาบอกว่าตอนที่กำลังนำวัวเข้าคอกเนี่ยไปเจอกับงูจงอางเนี่ยอยู่ในคอกวัว
ก็เลยต้องรีบแจ้งเจ้าหน้าที่มาไม่อย่างนั้นงูวัวของเขาเนี่ยจะถูกงูจงอางเนี่ยกัดตายกันหมดคอกก็เป็นได้
ก็ต้องขอบคุณเจ้าหน้าที่ด้วยนะคะคุณดูดิเนี่ย
ยาวใหญ่กว่าขาคุณพี่เขาอีก
ก็ตอนนี้ก็ใส่ถุงกระสอบแล้วเดี๋ยวไป ปล่อยคืนสู่ธรรมชาติในพื้นที่ที่มันควรจะอยู่ต่อไป แค่นี้พอนะครับผมหวัง ค่ะ
นะให้คิดถึงเจ้าหน้าที่กู้ภัยให้มาช่วยจับ